ส่วนบรรยากาศค่ะที่โรงเรียนแสงวิทยาอำเภอแก่งคอยจังหวัดสุรเอ่อจังหวัดสระบุรี
ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ผู้เสียชีวิตนั้นสอนอยู่
บรรยากาศในวันนี้ค่ะเป็นไปด้วยความเศร้าสลดนะคะโดยคณะครูและนักเรียนต่างมาร่วมไว้อาลัยค่ะ
บรรยากาศเช้านี้นะคะที่โรงเรียนแสงวิทยาในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
เป็นไปด้วยความโศกเศร้าทางโรงเรียนได้จัดทำบอร์ดไว้อาลัยให้กับครูที่จากไปค่ะ
พร้อมเขียนข้อความเป็นรูปหัวใจใส่แผ่นกระดาษแปะไว้ที่บอร์ดค่ะ
กล่าวว่าเช้าวันนี้ค่ะโรงเรียนได้นำนักเรียนและครูในโรงเรียนเข้าแถวเคารพธงชาติ
จากนั้นมีร่วมไว้อาลัยโดยนำนักเรียนยืนสงบนิ่งและนั่งสมาธิ
ซึ่งบรรยากาศการไว้อาลัยมีเสียงเพลงบันเลงตลอดเวลานะคะ
ทำให้นักเรียนต่างร้องไห้ในการจากไปของครูผู้แสนดีค่ะ
นอกจากนี้นะคะคณะครูและผู้ปกครองค่ะได้ประชุมกันว่าจะเดินทางไปร่วมงานศพครูในวันพุธนี้นะคะ
หลังจากนั้นวันศุกร์ที่ แปด กรกฎาคมทางโรงเรียนนักเรียนและผู้ปกครอง
จะจัดพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับครูที่จากไปค่ะ